เหตุระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่สามอำเภอที่ปัตตานีด้วย
คนร้ายเนี่ยกระจายกันแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันเลยนะคะ
จุดแรกที่เกิดคือที่อำเภอโคกโพค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมาตอนตีหนึ่งนะคะว่า
ที่ตั้งอยู่ริมกำแพงโรงเรียนมูลนิธิอาศิสถานที่ตำบลนาประดู่

จากนี้ยังมีการเผายางรถยนต์บนถนนสามจุด

แล้วก็ถนนสาย สี่สิบสอง บ้านชะเมาและบ้านโพของตำบลนาเกตด้วยค่ะ
เหตุระเบิดครั้งที่สองเกิดขึ้นที่อำเภอยะรัง
ที่ตั้งอยู่บริเวณมหาวิทยาลัยฟาดอนีบ้านโส่งตำบลเขาตูม
และยังได้จับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมัดมือมัดเท้า
ก่อนจะขโมยปืนลูกซองไปด้วยแต่ไม่สามารถขโมยเงินในตู้ไปได้นะคะ
เหตุระเบิดที่สามเกิดขึ้นที่อำเภอสายบุรีค่ะ
ที่ตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนศาสนศึกษาที่ตำบลตะบิ้ง
แต่จุดนี้คนร้ายก็ไม่ได้เงินไปเหมือนกันนะคะ
พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีบอกว่า
คนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องจุดชนวนด้วยสายไฟและเป็นแบบตั้งเวลาค่ะ
โดยเฉพาะบนถนนก่อนถึงโรงเรียนมูลนิธิอาศิสถานที่ตำบลนาประดู่

ก่อนที่จะถึงจุดระเบิด สามร้อย เมตร
มีตะปูเรือใบแล้วก็ปลอกกระสุนปืนอากาศและลูกซองอีกจำนวนนึงตกไว้
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะโรยตะปูไว้เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามมาจับกลุ่ม
แล้วก็มีการยิงปืนข่มขู่และเปิดทางหลบหนีด้วย
ด้านประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุที่อำเภอโคกโพ
ซึ่งเป็นร้านขายของชำที่ได้รับความเสียหายก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคนอยู่ในบ้านครบเลยหกคนมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก

พอได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นทุกคนก็ตกใจตื่น
บางคนเนี่ยร้องไห้ด้วยความกลัวแล้วก็นอนหมอบหลบอยู่ภายในบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลง

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดปัตตานีนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปว่าเชื่อมโยง
ก็ต้องรอผลการตรวจสอบที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ
โดยกำลังทั้งสามฝ่ายได้มีการเพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ซึ่งเบื้องต้นรู้ตัวผู้ก่อเหตุบางรายแล้ว
อยู่ระหว่างการขยายผลจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีค่ะ